กี่ยวข้องกับตะวันที่เป็นนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวอิสระเนี่ยนะคะปรากฏว่าเดี๋ยวจะเปิดภาพกล้องวงจรปิดให้ดู
รถที่เขาใช้เนี่ยโดนคนเอาก้อนหินมาปาแบบนี้ค่ะ

โอ้ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยนะคะอันนี้เป็นหน้าบ้านของนางสาวทานตะวัน
หรือว่าตะวันนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยแหละค่ะโพสต์คลิปนี้ลงใน เฟซบุ๊ก นะ
แล้วก็เขียนเอาไว้บอกว่ายุคนี้เขาขู่กันแบบนี้เหรอคะ
คุณผู้ชมดูเวลาสิตีสามห้าสิบเนี่ย

ก็วันนี้เมื่อเช้าที่ผ่านมาเช้า มืดเลยนะคะใช่ฮะ
จริงโพสต์คลิปสั้นนะสักสิบสามวิได้
แล้วก็จะเห็นว่าเป็นลูกศรที่เราชี้ไว้เมื่อกี้นะ

แล้วก็มาก่อเหตุคือปีนข้ามกำแพงมา
เอาก้อนหินมามาทุ่มใส่กระจกแบบนี้
หลังจากนั้นเนี่ยคนที่ก่อเหตุนะเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ซึ่งรถคันนี้ที่โดนเอาก้อนหินมาเครื่องใส่

คือเป็นรถคันที่ตะวันแล้วก็กลุ่มทะลุวัง
รวมถึงแนวร่วมมวลชนอิสระใช้ในการเดินทาง
คือรับส่งไปจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมือง

นักข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมกับตะวันค่ะ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนร้ายมากันสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วตำรวจมาเก็บหลักฐานเอาก้อนหินก้อนนั้นน่ะ
ส่วนการแจ้งความอันนี้ก็ให้ทางครอบครัวดำเนินการ
เลยถามไงว่ามูลเหตุมันมาจากอะไร

ตำรวจก็บอกว่าก็น่าจะมาจากเรื่องทางการเมืองนี่แหละ
ซึ่งทางตะวันเองยืนยันบอกว่าไม่กลัว
จริงมันเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็ไม่ได้มีผลอะไร
ที่จะทำให้เธอหยุดหรือว่ายุติบทบาททางการเมือง
ลองฟังหน่อยไหมคะลองฟังที่เราโทรคุยกับเธอค่ะ
กลัวไหมครับหลังจากเนี้ยแบบเหมือนมีคนแบบมาทำแบบเนี้ย

เพราะว่าก็จริงๆที่ผ่านมาก็โดนคุกคามมาโดยตลอด

หมายถึงว่าทั้งจากทางตำรวจเองก็ด้วยตำรวจเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ
แล้วก็รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่สองที่เป็นใช้ก้อนหินโยนเข้ามาที่รถเลย
ก็จริงเจอแบบนี้มามาหลายรอบแล้วเหมือนกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการคุกคามจากเจ้าหน้าที่รัฐเองก็ตามด้วย
ก็ให้พูดตามตรงก็ไม่ได้กลัวอะไรค่ะ
ก็ไม่ส่งผลอะไรต่อเราที่จะเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อ ไม่ได้กลัวอะไร ไม่
ไม่ได้กลัวค่ะแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นเฉยๆ
เพราะว่ามันก็ไม่ปลอดภัยจริงๆ
แล้ววันนี้เนี่ยนะคะทางกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
เขานัดทำกิจกรรมทางการเมืองส่องไฟให้ทางประชาธิปไตย
จากแยกประทุมวันถึงราชประสงค์ตอนห้าโมงเย็น
แต่ว่าเย็นนี้ตะวันไม่ได้เข้าร่วมก็เลยถามอ้าว
คือกังวลเรื่องอะไรหรือเปล่าบอกอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวกัน
คือติดธุระเฉยก็เลยไม่ได้ไปเข้าร่วมเย็นนี้นะคะ
และนี่ก็เป็นโพสต์ของทางเพจที่เขาประกาศ
เหมือนกับเช็คลิสต์ว่าจะต้องเอาอุปกรณ์อะไรมาบ้าง
เจอกันที่ไหนแล้วก็รอติดตามตอนเย็นนี้ในในเพจบอกเอาไว้แบบนั้นน่ะนะคะครับ